เขาบอกว่าสุดทนแถวนั้นเนี่ยมีเรื่องของการพนันเกลือนไปหมดเลย
นะคะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วก็เลยอัดคลิป

แล้วก็บอกว่าอยากให้สื่อมวลชนช่วยหน่อย
เป็นช่องทางในการเผยแพร่ปัญหานี้หน่อย
จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเข้ามาจัดการนะคะ

ใช่ไปแอบถ่ายก็เป็นภาพแบบสั่นนิดหนึ่ง
ครับนะคะแม่ค้าแถวตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
เขาถ่ายคลิปการเล่นพนันแล้วก็มาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
นี่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสภ.คูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็ตลาดสี่มุมเมืองตลาดนานาเจริญ
เป็นลักษณะที่แม่ค้าเขาบอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลย
แม่ค้าที่เขาส่งผักรายหนึ่งเขาให้ข้อมูลว่า
มีแหล่งเล่นการพนันตั้งอยู่หลายจุดในเขตจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็มีทั้งแถวตลาดศรีมุมเมืองบริเวณซอยเจ็ด
อันนี้เนี่ยเป็นโต๊ะสนุกเกอร์พนันทุกอย่างเลย
โต๊ะรับพนันผลฟุตบอลวงไพ่ป๊อกตู่ม้าไฟฟ้าหวยขูด
ก็มีโต๊ะสนุกเกอร์ในตลาดนานาเจริญด้วย
พนันทุกรูปแบบเลยค่ะแล้วก็วัยรุ่นไปกันเยอะ
มีวัยรุ่นวัยทำงานไปมั่วสุมกันเยอะเลย อ่า
แล้วห้องเขาเปิดเป็นเหมือนห้องพิเศษด้วยนะเนี่ยลองดูค่ะ
คือเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์บังหน้า
ใช่ แต่ข้างในก็ซอยแยกเป็นห้องแล้วก็มีการพนันทุกรูปแบบ
แทงพนันบอลอะไรต่างเหล่านี้ค่ะ
เคยร้องเรียนไปที่ตำรวจสพคูคศหลายครั้ง
แต่ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นแม่ค้ารายนี้เขาบอกแบบนี้นะคะ
ก็เลยสุดท้ายแอบถ่ายภาพมาแล้วกัน

เพราะไม่อยากจะให้มีการมั่วสุมเรื่องของการพนัน
กลัวว่ามันจะต่อเนื่องไปเป็นเรื่องของยาเสพติด

ร้องเรียนเรื่องนี้แล้ว
ที่ตลาดสี่มุมเมืองว่ามีแหล่งการพนัน
กลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยย้ายไปเปิดใหม่หลายจุด
ย้ายไปตลาดนานาเจริญถนนเส้นเสมาฟ้าคราม
แล้วก็เท่าที่ได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าผู้ปกครอง
เขาก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันน่าเป็นห่วงจริง

กลัวจะไปหมั่วสุมไปเล่นการพนันนะคะ

เด็กบางทีโดดเรียนนะคุณภาคภูมิ

ก็ไปเล่นพนันไปเล่นตู่ม้า

ก็เลยร้องเรียนไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วค่ะ

เพราะพื้นที่ปล่อยให้มีการเล่นการพนันแบบนี้มานานมากแล้ว
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ถามเรื่องนี้
ไปที่พันธุ์ตำรวจเอกสมิทธิสารอด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคูคศ

ในพื้นที่ไม่มีบ่อนการพนันอะไรผิดกฎหมายแน่นอน
เอาเหรอฮะ ใช่ท่านบอกว่าไม่มีนะคะ
บอกว่าสายตรวจลงสืบหาข่าวอยู่ตลอดเลย

ให้มีการตั้งบ่อนให้มีการเล่นการพนันในพื้นที่
ถ้าใครเจอใครพบเห็นการลักลอบกระทำความผิดกฎหมาย
แจ้งไปได้ที่สพคูคศตลอดเวลา
จะเข้าไปจับให้จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้

เออมันก็แปลกนะพวกเปิดบ่อนการพนันเนี่ย